อย่างที่บอกไปก็หากิจกงกิจกรรมอะไรทำดิฉันเป็นต้น
ก็หากิจกรรมอะไรที่มันเพิดเพลินสนุกสนานทำไป
บางคนไปเป็นเชฟถ่ายคลิปตอนตัวเองทำอาหาร

ทำสวนบ้างหรือว่าร้องเพลงบ้าง

เคลียร์พื้นที่ดูที่ดูทาง
ดูซ้ายแล้วดูขวาแล้วดูหน้าแล้ว

อุ๊ย อุ๊ย ใครเปิดอะไรมาวะ

แล้วว่าเวลาจะถ่ายคลิปเนี่ย
ดูหน้าดูหลังดูซ้ายดูขวาดูให้มันรอบนะคะ

ข้างหลังคนเปิดมาเดินถอยหลัง

นี่ไม่ใช่ตาลือตกบ้านนะคะ
แต่นี่แดนเซอร์ตกบ้าน
คุณอย่าไปพาดพิงถึงตะลือ
เห็นแล้วมันนึกถึงไง

กำลังเต้นอยู่น้องเปิดมาชน
แต่คนนี้เขาก็ดังพอกับตะลือนะ

แต่มักจะเกิดเหตุการณ์แบบตลกเกิดขึ้นกับเขาเสมอเลย
เพราะฉะนั้นใครอยู่บ้านจะอัดคลิปอะไรอย่างนี้ดู
เป็นห่วงนะดีไม่ตกบ้านเป็นผงเป็นแผลไปแล้ว

ไม่รู้ตะลือเป็นไงบ้างตอนนี้ เป็นห่วงน้องเขาก่อน